วันนี้คุณมีโอกาสเห็นในรายการคุณหมายกินไอโซดาโซดา

คือเมื่อวานเมื่อวันก่อนเนี่ยผมมีโอกาสนะฮะได้คุยกับทางอธิบดีน้ำบาดาน
ก็คือเขาไปเจาะนะฮะไปเจาะที่ห้วยกระเจ้า
แล้วปรากฏว่าไปเจอเป็นน้ำบาดานที่เป็นโซดาเขาเรียกว่าบาดานโซดา นะครับ อ่าฮะ
ทีนี้เขาก็มาออกรายการเขาก็เอามาหมดเลย
เป็นถังถังเลยเป็นแกลลอนแกลลอนเลย
คือจะมีแบบว่าที่ตักขึ้นมาใหม่สดเลย
แล้วก็มีทิ้งไว้สองวัน แล้วก็มีแบบเอ่อกรองแล้ว ฮะ อ่า
ก็ให้ผมทดลองดื่มคือผมอะก็ดื่มจิบอย่างเงี้ยจิบนิดนึงก็จิบอย่างเงี้ย จิบอย่างเงี้ย ครับ
คือแต่ก่อนจีบเนี่ยผมถามแล้วนะฮะเราก็ถามกันในรายการเลยว่ามันมีอันตรายไหมอย่างเงี้ย
คือวันนั้นเนี่ยก็จะมีท่านผอที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ด้วยที่มา นั่งอยู่ ฮะ
คือท่านก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยมันกินดื่มแบบอย่างนั้นไม่ได้นะ

แต่ที่ผมกินเนี่ยผมกินแบบจิบนิดนึงเพื่อให้รู้รสแล้วก็พอ
ไม่ได้ไปกินโอ๊กอย่างนี้ไม่ได้นะ
แต่ตอนนี้ทางทางกรมอะ
เขาก็ล้อมรั้วไว้ทั้งหมดไว้แล้วห้ามคนเข้าไปดื่มเด็ดขาด

สุ่มสี่สุ่มห้าไปตักจ้วงไม่ได้ไม่ได้

ใช่เพราะว่าน้ำอันนี้คือมันเป็นน้ำที่แบบฝนตกลงมาใช่ไหมฮะ
แล้วมันก็จะ ชะ ลงไปข้าง ใต้ซึมลงไปใต้ดินชาวบ้านแถวนั้นเนี่ย แล้วมันก็ ซึมลงไป
ห้วยกระเจ้าเนี่ยเขาก็เขาเคยขุดน้ำบาดาน
ตรงนั้นมันแรงมากอืมพอมันแรงเสร็จก็ไปร้องทางการนี่แหละ
บอกว่าไม่รู้จะทำยังไงเขาก็มาเจาะให้แต่ตอนแรกชาวบ้านแล้วก็เจาะลงไปเนี่ย
เจาะประมาณหกสิบเมตรมันก็มีน้ำบาดานขึ้นมาแหละแต่เขามาใช้ในทางการเกษตรกัน
ปกติ แต่ว่ามันก็เป็นน้ำบาดานที่ปกติทั่วไปแต่ว่าพอพอทางการขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
เขาเจาะลงไปเนี่ยสามร้อยสามเมตรคือลึกจากพื้นลงไปสามร้อยสามเมตร
พอสามร้อยสามเมตรเสร็จปุ๊บมันพุ่งเป็นน้ำพุขึ้นมาเลย อ่า แล้วมันเป็นแบบน้ำบาดาลที่เป็นโซดา ซ่าด้วย
แต่นั่นแหละฮะคือประเด็นที่มันเกิดขึ้นคือ แร่ธาตุเนี่ยมันเยอะมาก
มันเยอะเกินไปฮะ มันเยอะมากกว่าไอ้น้ำน้ำแร่ที่เราดื่มดื่มกันทั่วไป
แต่ว่ามันมีมันมีแร่ที่มัน มีประโยชน์แล้วก็ไม่มีประโยชน์ มีประโยชน์
มันมีอันตรายต่อตัวเรา ดื่มไม่ได้นะครับดื่มแล้วมากตายนะผมบอกก่อนเลย

คือผมผมเนี่ยแค่จิบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ให้รู้รส

อีเจี๊ยบเรียบด่วนจ่าย พิชิต อ่าดราม่า เออ เออฮะ
อะไรนะหมอแหลปแพนด้าต่างอาจารย์ออนอะไรอย่างเงี้ย

แต่ว่ากลิ่นมันรสมันจะหวาน

แต่ว่า นี่นี่นี่นี่
มันจะหวานหวานพี่หนุ่มอยากรู้ความซ่า เธอแล้วเนี่ยเสียดายน้ำอะ
ความซ่าไม่มีมาโอ้โหเยอะมากมดดำเยอะมาก
ไม่มันเป็นน้ำแร่จริงนะเธอ
เมืองนอกขายขวดละเป็นพันนะ แต่ไปลองกินไม่ได้นะ
กินไม่ได้นะที่เห็นแบบนี้กินสดแบบอย่างนี้
กินอึกไม่ได้แรกแรกใครว่าที่เอาเหล้าไปชงอะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คือตรงนี้มันเป็นฟองมันเป็นโซดาเลย
มันเป็นเหมือนโซดาเลยแต่ว่าพอมันเอาออกมาแล้วเนี่ย
พอออกมาไม่กี่ชั่วโมงปุ๊บมันก็จะหายซ่าเลย

เดียวไม่ต้องค้างคืนหรอกเขาบอกไม่ถึงสิบนาทีหรอก มันมัน
มันหายซ่าเลยเวลาออกมาข้างนอกแต่ถ้าแบบตรงเนี้ยมันมันจะซ่า

ใช่มันเป็นแบบคันศรนะตรงนี้

มันจะมีห้วยห้วยกระเจ้า เหล่าขวัญแล้วก็พนมทวน
ที่จะเป็นเหมือนเหมือน คันศร ยาวไปเป็นคันศรงงเลยอะ

แสดงว่าแร่ธาตุเยอะมากนะตรงนี้

แต่ยังยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะ
คนที่เห็นผมกินแล้วเขาออกข่าวกันไปเนี่ย

ขึ้นมาแล้วยุ่งเลยนะครับผมเพราะมันมี
เหล็กธาตุเหล็กอยู่ในนั้นเยอะมากนะครับ
ให้เลยว่าคนเรามันกินเหล็กได้เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันมันเยอะเกินแบบเยอะมากอะ
มันมีผลกับร่างกายทันทีนะถูกต้องเธอเธอฮะข่าวต่อไปคนที่กินข้าวอยู่ก็
อย่าเพิ่งด่าแล้วกันนะอันนี้ก็คือสรุปแล้วก็คืออย่าไปกินสด
อย่างที่เขาบอกว่าแม้กระทั่งอธิบดีกรมประมงไม่ใช่เด็กชลประทานใช่ไหม กรมบาดาล กรมบาดาล กรมน้ำบาดาล
กรมน้ำบาดานเขาก็พูดแต่เมื่อวานแล้วว่ามันมีประโยชน์ไหมมันมีเขากล้ากิน
แต่ทุกอย่างที่จะดีทั้งหมดมันจะต้องผ่านเครื่องกรองมันต้องกรองก่อนมันต้องผ่านกรรมวิธี
แต่ถามว่ามันเป็นน้ำแร่ที่ดีไหมมันเป็นร้านแร่ชั้นสูง
เมืองนอกขายขวดละสามสี่มึงไปคนเดียวแกจะกาญจนบุรี

ชาวบ้านอะที่เขาไปอะเขาโหตอนนี้คนไปเต็มเลยแล้วมันมีรถรถที่ไปขนน้ำหรือขุดเจาะอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ

โชคเลยนะบ่อบาดาน
ไปดูสักหน่อยลงไปต้องดื่มแล้วลงไปไหว้คุณแม่

ตายคุณก็ตุ๋ยอยู่นั่นน่ะ ตุ๋ยนอนตุ๋ย แล้วตัวตัวเป็นเหล็ก
บ้ามีแต่เวลาที่เขาไปทำไอ้ ทำไปไปหาหมอมีแต่เขาหาเอาโลหะหนักออก
อาจจะไปเพิ่มโลหะหนักทำไมล่ะ ไม่ได้นะ

ผมกังวลใจมากคือคือผมไม่คิดว่าข่าวมันจะออกมาผมดื่มอย่างเงี้
ผมกลัวคนเห็นแล้วไปดื่มตามไงโอเค
ผมกลัวมากเลยไม่ได้เลยนะครับผม
พี่หนุ่มก็กินทุกอย่างตอนนี้ตั้งแต่นู่นแล้วอะ
ให้เจี๊ยบให้จ่ายพิชิตเขากินไปให้หมอแหลปแพนด้ากินไป
อะไรที่ต้องผ่านกับวิธีแบบว่าต้องลองใจพี่หนุ่มต้องคนแรกของประเทศ

เอิญผมกำลังคิดอยู่นะถ้าเกิดพวกเพจเหล่านี้กินไปพร้อมกัน
แล้วพรุ่งนี้ตายทุกเพจเลยเนี่ยขำเลยนะ
มันจะไม่ขำเอานะพี่หนุ่มตายทุกเพจ
แบบโอ้โหฮา เลยแบบตายแล้วแบบกลายผมตายเลยเนี่ย ครับผม โห
ส่งอะไรไปให้เขาดื่มอะไรอย่างเงี้ย